ไปต่อกันที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับติดตามผลกันกับศึกนัดเปิดศักราชใหม่
ซึ่งวันนี้นะครับก็ชกกันมันดุเดือดเหมือนเดิม
มีน็อกกันถึงสามคู่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่เอกไข่หวานเล็ก
ต่อหลักสองก็ล้างตาคู่ปรับได้สำเร็จ
ครับ คู่เอกนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐเป็นมวยคู่ใหญ่เบอร์เริ่มเทิมเลยเลยครับ
ไข่หวานเล็กต่อหลักสองมุมแดงที่เห็นอยู่นี่แหละครับ
เคยแพ้มาแล้วก็ในศึกนี้ได้เปรียบอยู่สองปอนด์นะครับ
พบกับกล้องนครบานสกิจรุ่งโรธ
ยกหนึ่งยกสองยังออกอาวุธกันปะปลายนะครับ
แต่ มา จบกันในยกที่สาม นี่เลยครับชวนทะเลาะ แล้วแบบนี้เพราะอยู่นอ
เป็นทางด้านไข่หวานเล็กสบโอกาสชิงออกหมัดซ้ายนะครับ
เข้าเต็มหน้าแล้วก็ส่งทางด้านกล้องนครบาน
ซึ่งกรรมการก็ไม่รอช้านับแป๊บเดียวแล้วครับแล้วก็จับแพ้น็อกไปเลยในยกที่สามนี่แหละ
ทำให้ไข่หวานเล็กล้างตาได้สำเร็จนะครับ
แบบทบต้นทบดอกหลังจากที่ไข่หวานเล็กนั้น
แพ้คะแนนมาในเวทีมวยราชดำเนินครับ

นัดนี้แหมเย็บรวมถึง สิบแปด เข็มบริเวณใต้ตาซ้ายเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนเลสเตอร์ปอเตลกุลครับแพ้น็อกให้กับฉลามศึกสขวานิชสังรอดในยกที่สี่ครับ